ดูเหตุการณ์นี้หน่อยน่าตกใจเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ

เดี๋ยวดูนะฮะจักรยานยนต์คันหนึ่งเขาขี่เลนซ้ายดีเลยนะ

อบจะถูกรถเมย์คันนี้เหยียบเข้าไปด้วยนะครับแล้วรถเมย์คันนี้อยู่ขวาดีๆเข้าซ้าย นี่กระบะตรงนี้แหมบัง แต่จังหวะนี้เห็นชัดเลย เบียดแล้วออกขวาแล้วไปนู่นเลย
ดีนะฮะเขาไม่ถูกทับไปด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
เหตุการณ์นี้คุณราชันเจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายยี่สิบเจ็ดธันวาคม
ที่ถนนใกล้ใกล้กับโรงพยาบาลบางนาสองนะฮะตอนเกิดเหตุยังงงอยู่ว่ารถเมย์เนี่ย
จากขวานี่ปาดเข้าซ้ายแล้วไปเบียดเขาทำไม แล้วไม่เห็นหรือยังไงว่าจักรยานยนต์เขาขี่อยู่
เขาก็ขี่ของเขามาดีนะไม่ได้ว่าโอ้โหไปขี่กลางถนนอะไรยังไงเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณราชันเจ้าของคลิปเขาก็โทรไปถามตำรวจในพื้นที่นะฮะ
เพราะว่าเป็นห่วงว่าเอ๊ะคนนี้เขาจะเจ็บหนักอะไรยังไงบ้างแล้วรถเมย์รับผิดชอบหรือเปล่า
พอเห็นออกขวาหายไปเลยตำรวจบอกว่าฝั่งรถเมย์เนี่ยเขาแสดงความรับผิดชอบ
แล้วก็เยียวยาชดใช้กันเรียบร้อยแล้วเจรจากันเรียบร้อยแล้ว

ซ้ายมาปกติอะพี่แต่ทางรถเมย์ครับเขาได้ขึ้นสะพานเกือกม้าครับสะพานกลับรถอะครับ
ครับผมขึ้นสะพานเกือกม้าสะพานกลับรถมาแล้วเหมือนเขาทีนี้เขาอยู่ขวาเขาขี่อยู่ขวาสักพักหนึ่งเขาจะปาดลงซ้ายครับ
ทีนี้เขาปาดเข้ามาแล้วปาดเข้ามาแล้วมันเบียดกับมอมอไซค์ครับที่ขี่มามอไซค์คู่กรณีที่ที่ขี่มาครับ
ก็เบียดเข้าไปเต็มลำเลยพี่เต็มเต็มเลยจนแบบคนกระเด็นขึ้นไปบนฟุตบาทแล้วก็ถลายลงมาอย่างเงี้ยครับ
แล้วทีนี้แล้วเหมือนแบบช่วงท้ายรถเมย์เขาก็เหยียบเหมือนเหมือนเขาน่าจะเหยียบขาหรือเปล่าผมมองดูในคลิปผมลองลองลองลองย้อนดูครับน่าจะเป็นช่วงขาไม่ถึงช่วงตัว เหยียบขาคนขับมอเตอร์ไซค์ครับผม อืม